เรื่องที่เกิดขึ้นกับวัยรุ่นชายที่อายุ๑๖
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้
ขี่จักรยานยนต์ไปซ้อนสามอ่าแล้วไปเจอตำรวจอืม
คือเขาไม่มีใบขับขี่กันความจริงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
คือถ้าเจอจริงตำรวจเขาก็ตรวจจับหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปปรับจับนะฮะเปรียบเทียบปรับ
แต่ทั้งสามคนนี้เนี่ยขี่รถหนี

ขี่รถหนีแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับจวนตัวเนี่ยทิ้งรถ

เสียชีวิตอายุสิบหกปีนะครับมากับเพื่อนเมื่อคืนรวมสามคนด้วยกันนะครับ
คือแม่นี่ร้องไห้นะหลังจากที่ลูกชายวัยสิบหกปีมากับเพื่อนอีกสองคน
ขี่จักรยานยนต์กันมาเมื่อคืนเจอตำรวจทิ้งรถกระโดดน้ำหนีตรงนี้นะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามกันมากลางดึกนะครับตำรวจสายตรวจเนี่ย
เขาจะขอตรวจค้น นะ กลางดึกที่ผ่านมาครับ ค่ะ
แถวท่าน้ำวัดตะโนดอำเภอบางกลางจังหวัด อ่า
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนทบุรีนะครับ คือหลังจากรับแจ้งเหตุ
เจอศพห่างจากจุดที่กระโดดเนี่ย
คือท่าน้ำวัดตะโนดประมาณสองร้อยเมตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนงมเจอศพเมื่อเช้า
เพื่อนผู้ตายที่ไปด้วยกันเมื่อคืนนะครับ คนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้สักประมาณตีสอง ก็มากันสามคน สามคนเนี่ยรวมผู้ตายด้วย
ขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาออกมาจากบ้านนะคือบ้านที่ออกมาเนี่ยเป็นบ้านเพื่อน
แถวซอยติวานนท์สามค่ะระหว่างทางที่ขี่รถมาไปเจอสายตรวจ
ตำรวจสายตรวจสพเมืองนนทบุรีตำรวจขอตรวจค้น
เพื่อนเนี่ยตกใจกลัวเพราะว่าเพื่อนที่เป็นคนขี่รถไม่มีใบขับขี่
ก็เลยพากันขี่รถหนี ขี่รถข้ามสะพานเจษฎาบดิน
เข้าไปถึงจุดที่เป็นจุดในวัดนะฮะวัดตะโนด ตำรวจก็ไล่ตามไป
เขาก็ขี่หนีอีกก็ขี่ไปถึงท่าน้ำในวัด

ทิ้งรถเลยครับทิ้งรถจักรยานยนต์เลยนะ
คือคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยเขาบอกว่า
เขาก็กระโดดทั้งสามคนนี่แหละแต่ตัวของน้องเขาเนี่ยน้องอายุสิบเจ็ดคนนี้นะ
พอกระโดดลงไปแล้วเนี่ยในคลองเนี่ยมันมีเชือก
ถูกเชือกพันคอ ก็เลยโอ้โหกะไม่รอดแน่
เราขึ้นฝั่งดีกว่ายอมขึ้นฝั่งมาหาตำรวจ
ให้ตำรวจจับก็ได้นะแต่เพื่อนอีกสองคนว่ายน้ำต่อไป
เพื่อนคนหนึ่งสามารถไหว้ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วขึ้นฝั่งได้
แต่น้องวัยสิบหกที่เสียชีวิตเนี่ยคือจมน้ำหายไปเลย
ตอนนั้นนะครับทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยนะฮะก็รีบระดมกันมาช่วยกันค้นหา
นะครับ งมกันไม่เจอนะจนมาเจอเมื่อเช้าที่ผ่านมา
นี่ครับ ผมหนีมาหนีมาผมนึกว่าหนีพ้นแล้วครับ
เจอตรงสะพานเจ็ดเขาไล่พวกผมแบบไล่ผมยายเหมือน
ล้มครับผมไม่ได้เลี้ยวเข้าซอยวัดตะโนดครับเข้ามา
คนหนึ่งใกล้ถึงฝั่งแล้วลอยตัวอยู่ผมไม่รู้ว่าลอยตัวเข้า
ผมนึกว่าแบบว่า นึกว่าข้ามฝั่งหายไปแล้วอย่างเงี้ย รู้อีกทีนึงครับ
นี่ค่ะคือถ้าฟังเบื้องต้นจากน้องเนี่ยคือแค่ไม่มีใบขับขี่

คือก็คิดว่าน่าจะอารามตกใจเพราะว่ากลางดึกด้วย
แล้วก็แหมก็ยังเด็กกันอยู่นะคะรู้ตัวว่าทำผิดแล้วเจอตำรวจไง
ที่คลองตรงท่าน้ำวัดตะโนดในตำบลบางกรัก
อำเภอเมืองนนทบุรีจุดที่เด็กเด็กกระโดดน้ำลงไปเนี่ย
มันจะอยู่ตรงบริเวณโป๊ะท่าน้ำของวัดค่ะ ส่วนจุดที่พบศพที่เจอเมื่อ ครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยห่างจากจุดกระโดดประมาณสักสองร้อยเมตร
โดยไปพบศพอยู่ที่ใต้บ้านริมคลองหลังหนึ่งอะนะคะอืม
ทีมข่าวสำรวจความกว้างแล้วก็ความลึกของคลองอ้อมนะคะ
คลองนี้กว้างประมาณยี่สิบเมตรแล้วก็ลึกสามเมตรค่ะเป็นคลองที่เชื่อมต่อจากแม่น้ำเจ้าพระยาโดยตรง
แต่ว่ากระแสน้ำในหน้านี้เนี่ยถือว่าไม่ได้เชี่ยวมากนักนะคะครับแต่ด้วยอารามที่เป็นเยาวชน
อายุก็แค่สิบหกสิบเจ็ดปีใช่ไหมคะไหนจะตกใจเพราะหนีตำรวจ
แล้วก็เป็นช่วงกลางดึกที่มืดมากมากด้วยการจะไหว้ข้ามเนี่ยอาจจะทำให้น้องด้วยความตกใจอยู่แล้วอะค่ะ
ก็เลยอาจจะเหนื่อยกว่าปกติเหนื่อยหอบกว่าปกติแล้วก็อาจจะเกิดตะคริวกินได้
ทีมข่าวเราไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับโป๊ะเรือวัดตะโนดนะคะ ครับ
เขาบอกว่าช่วงกลางดึกเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนกันเป็นเสียงเหมือนคนกระโดดน้ำ
ก็ตกใจลุกออกมาดูที่หน้าต่างเห็นวัยรุ่นสองคนกำลังว่ายน้ำข้ามฝั่งมาอยู่กลางคลอง
ส่วนวัยรุ่นอีกคนนึงเนี่ยอยู่ที่โป๊ะเรือค่อยหย่อนตัวจากโป๊ะเรือลงคลอง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสองนายวิ่งตามมาที่โป๊ะเรือ
แล้วก็รวบตัววัยรุ่นคนที่สามที่เพิ่งจะหย่อนตัวลงมานั่นนะคะรวบตัวเอาไว้
ส่วนวัยรุ่นสองคนที่อยู่กลางคลองแล้วเนี่ยห่างจากฝั่งประมาณสักยี่สิบเมตรได้
เขาบอกว่าเขาได้ยินนะคะว่าวัยรุ่นคนที่จมน้ำเสียชีวิตอะ
ตะโกนบอกเพื่อนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไหวแล้วอืม
อย่างนี้ค่ะแล้วก็จมไปเลยจมไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเพื่อน
แล้วก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงที่เห็นเหตุการณ์เลย ทีนี้เขาบอกว่าเพื่อนคนตายที่ว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้อะ
ก็รีบวิ่งมาขอความช่วยเหลือให้เขาไปช่วยตามหาเพื่อนที่จมน้ำหายไป
แล้วก็พากลับไปที่ฝั่งโป๊ะเรือของวัด เราก็ถามนะว่าแล้วตอนนั้นตำรวจอยู่ไหน
เพราะว่าตอนนั้นตำรวจจับคนที่สามเอาไว้ตรงโป๊ะใช่ไหม
ตำรวจเห็นเหตุการณ์หรือเปล่าตำรวจไปไหนครับ
คนนี้เขาบอกว่าตำรวจกลับไปแล้วค่ะ เหลือแค่วัยรุ่นที่ถูกจับคนแรกที่ตำรวจจับอะ
ไม่ได้เอาไปด้วยนะตำรวจไม่ได้พาเขาไปด้วย
ตำรวจสองคนกลับไปแต่วัยรุ่นคนนั้นยังยืนอยู่ที่โป๊ะ
แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อเพื่อนที่จมน้ำหายไป จนรุ่งเช้าเนี่ยเขาถึงรู้ว่าวัยรุ่นคนนี้จมน้ำเสียชีวิตไปแล้ว
คือโดดเขาเขาตามมาติดติดคนแรกโดดไปคนที่สองโดดตาม แล้ว อืม
มาประมาณตรงเนี้ย ครับ มันมันบอกเพื่อนช่วยด้วยแล้วมัน
แต่คนรอดไอ้แรกคนแรกกระโดดรอดไปแล้วล่ะ
ไอ้อีกคนที่สองประมาณยี่สิบเมตรอะ มันมัน
ตะโกงตะโกนอะไรไหม แต่เห็นเขาลงมาที่โป๊ะ ตำรวจเขาไม่ได้ตะโกนอะไรนะ
ที่สามนี่มันลงลงแบบนี้เลยดีกว่าไม่ต้องโจรเลยอะ
มันค่อยๆค่อยๆค่อยๆหย่อน
คนที่สามอะ มันมากันสามคนเมื่อคืน

ชาวบ้านคนขับเรือที่หน้าวัดเขาเล่านะคะว่า
ตรงนี้เนี่ยตอนกลางคืนตรงโป๊ะเนี่ยนะคะ

ตอนกลางคืนมันจะมืดมาก

เพราะว่ามันยังพอมีไฟส่องสว่างบ้าง

ถามว่าถ้าสมมุติว่ามีคนจะว่ายน้ำไปอีกฝั่งนึงเนี่ย

มันก็ไหลบ้างแต่ไม่ได้เชี่ยวกราก

คือถ้าจะไหว้ข้ามไปมันก็ไม่ได้ไกลมากนัก

จริงแล้วตรงโป๊ะเรือหน้าวัดตรงนี้เนี่ย
มีนักเรียนมากระโดดน้ำฆ่าตัวตาย

ลุงแกบอกว่าไม่ได้เป็นตะคิวไม่ได้หมดแรงอะไรหรอก

ปกติตรงนี้กลางคืนมืดไหมลุงเมื่อวานเนี่ยมืดไหม มันมันก็

อะไรอืม ก็เห็นนี่สว่างมืดนะสว่าง

ถ้าโดดลงไปเนี่ยจะว่ายไปอีกฝั่งได้ไหม ได้

น้ำก็ถือว่าไม่เชี่ยวไม่แรงปกติ
แต่เรื่องว่ายน้ำนี่มันต้องดูหลายปัจจัยนะ

เพราะว่าบางคนว่ายน้ำได้ว่ายน้ำเป็น
แต่ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำทั่วไปอันนี้ก็อย่างหนึ่ง

พอมาเจอลำคลองคลองธรรมชาติจริง
ความยากความง่ายเรื่องของความตื่นตกใจ
คืออย่างที่บอกว่ากลางคืนน้ำอาจจะเย็นด้วย

อันนี้พอเป็นตะคริวมันก็มันก็มีโอกาสที่จะจมน้ำเสียชีวิตเหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา

เป็นตำรวจสายตรวจสองนายขี่มอเตอร์ไซค์
ไล่กวดวัยรุ่นทั้งสามคนมาด้วยความเร็ว

จุดที่สองค่ะกล้องก็เห็นเป็นตำรวจสองนายนะคะ
พากันขี่แล้วก็เข็นมอเตอร์ไซค์มาสองคัน

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะคะนี่นี่เห็นไหมเห็นไฟมาแล้ว

เนี่ยค่ะตำรวจคนหนึ่งขี่อีกคนนึงก็เหมือนเข็นกันมาค่ะ
อันนี้คือรถของวัยรุ่นทั้งสามคนที่ซ้อนสามกันมา
แต่ตำรวจกลับกันสองคนนะ ไม่ได้มีวัยรุ่นกลับไปด้วย
ถ้าฟังจากน้องวัยรุ่นก็คือเขาทิ้งรถแล้วกระโดดน้ำ
ใช่ซึ่งตำรวจแล้วฟังจากชาวบ้านชาวบ้านบอกว่า
ก็เห็นว่าตำรวจอยู่ที่โป๊ะแล้วก็จับคนนึงไว้
คนที่แบบเพิ่งจะหย่อนตัวลงไปในคลองก็จับเอาไว้
ส่วนอีกสองคนไหว้ไปกลางคลองแล้ว

เพราะว่าสุดท้ายแล้วตำรวจก็ทิ้งวัยรุ่นที่จับคนนั้น
ไว้ที่โป๊ะตามเดิมแล้วก็ยึดรถของวัยรุ่นที่ขี่มาด้วยกัน

เนี่ยค่ะซึ่งเขาบอกว่าทีมข่าวเราไปคุยกับแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะคะ
แม่บอกแม่ช็อกมากแม่ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับลูกแม่
น้องที่เสียชีวิตชื่อน้องพลนะคะ
เป็นลูกคนโตแม่มีลูกสองคนมีคนเล็กอายุแปดขวบอีกคนนึง
ส่วนสามีเนี่ยทำงานอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตอนรู้ข่าวว่าน้องพลจมน้ำเนี่ยแม่บอกตอนนั้นแม่ทำอะไรไม่ถูกเลย
พูดไม่ออกแน่นหน้าอกไปหมดเสียใจมาก
ต่อไปก็กะว่าจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว
แม่ก็ร้องไห้ไปตลอดเวลาที่เล่าให้เราฟังอะนะคะ
บอกน้องพลปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วก็เป็นคนรักเพื่อน
ขนาดวันเกิดเหตุแม่บอกแม่ยังไม่รู้เลยว่าลูกแต่งตัวยังไง
ใส่เสื้อผ้าแบบไหนออกจากบ้านครับสิ่งเดียวที่มันติดอยู่ในใจแม่ก็คือ
ทำไมอะตำรวจก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ตำรวจเห็นลูกแม่จะจมน้ำ
ทำไมตำรวจไม่ช่วยเพราะลูกแม่ว่ายน้ำไม่เป็น ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องลางสังหรณ์ต่างนานาก็ลองถามว่าเออแล้วคุณแม่มีลางสังหรณ์อะไรยังไงไหม
แม่บอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอก
แต่ว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องที่มันผิดปกติไปจากทุกทุกวันอะครับ
แม่ก็บอกว่าเมื่อคืนตีสี่แม่ลุกขึ้นมาต้มถั่วเหลือง
จะทำน้ำเต้าหู้อยู่อยู่ถังลูกเดยมันล้ม
ปกติแม่เป็นคนระมัดระวังมากแม่ไม่เคยทำถังลูกเดยล้มมาก่อนเลย
วันนั้นบังเอิญมันล้มแล้วพักหนึ่งผ่านไป
เพื่อนน้องก็มาบอกแม่ว่าน้องจมน้ำแม่ก็เลยคิดว่า
หรือว่าจะเป็นวิญญาณลูกชายหรือเปล่า ครับ
อาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตแล้วก็กลับบ้านมา
แล้วก็เดินเตะถังลูกเดื่อยแม่ล้มหรือเปล่า
เพราะปกติแล้วเนี่ยน้องมักจะกลับบ้านมาช่วงตีสามค่ะ
หรือว่าจะอธิบายอะไรยังไงเนี่ยเพื่อให้ญาติเขาหายคาใจเนี่ย
ผมว่าอันนี้จะต้องทำความเข้าใจกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทางญาติญาติเขาติดใจเนี่ยนะฮะ
ตามที่น้องที่เขาบอกว่ากระโดดลงไปแล้วแบบมันเหมือนเชือกพันคอผมขึ้นมาดีกว่าเนี่ย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ ตอนไล่ตามมาเนี่ยแต่ตอนไปก็เข็นรถกันไปอีกคันนึงใช่ไหม
ที่เป็นจักรยานยนต์ของกลุ่มที่กระโดดน้ำหนีที่ขี่หนีกันมาเนี่ย
คำถามก็คือเอาละเมื่อสักครู่นี้แม่เขาบอกอันนี้ชัดเจนแล้ว
คือน้องว่ายน้ำไม่เป็นค่ะน้องที่เสียชีวิตใช่ค่ะคือว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยโอ้โห
คือคลองมันแม้มันจะไม่ได้กว้างมากนักแต่ยังไงไม่ไหวแน่
กลางดึกด้วย น้องที่ กระโดดลงไปแล้วขึ้นเลยแล้วเจอตำรวจเนี่ย
แสดงว่าตำรวจอาจจะ บอกว่าเดี๋ยวไปเอารถคืนที่โรงพักไปเปรียบเทียบปรับ
อะไรตรงนั้นก็ว่ากันไปญาติญาติเลยติดใจว่าตรงเนี้ยในเมื่อเห็นว่าเขากระโดดน้ำลงไปเนี่ย
แล้วทำไมไม่อยู่รอดูหรือว่ารอช่วย เนื่องจากสามคนเนี่ยกระโดดลงไปสามขึ้นมาหนึ่ง ค่ะ
แล้วตำรวจไปก่อน แล้ว ไม่เห็นว่าอีกสองคนเนี่ยคนหนึ่งไปถึงฝั่ง
หรืออีกคนนึงจมตำรวจอาจจะไม่เห็นหรืออย่างไรตรงนี้ตำรวจต้องออกมาอธิบายนะ ค่ะ
หรือเห็นแล้วไม่ช่วย หรือพอตามมาถึงแล้วก็เห็นคนเดียวอยู่ที่ฝั่ง
อีกสองคนไม่รู้ก็เลยคิดว่าวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยไม่ได้อยู่ช่วยก็เลยยึดรถไป
แล้วถ้าคุณจะเอารถคืนคุณก็ตามไปที่โรงพัก เนี่ยตรงเนี้ยต้องไปอธิบายให้ญาติเขาฟัง

ภาพที่ท่านเห็นนี่คือเมื่อเช้านะฮะเพราะว่าตามที่น้องของ เพื่อนของคนที่เสียชีวิต
เขาเล่าให้ฟังก็คือเขาขึ้นมาจากน้ำกันได้เนี่ยเขาต้องไปโทรไปเรียกขอความช่วยเหลือ
จากชาวบ้านจากกู้ภัยให้มาตามหาเพื่อนเขาที่จมน้ำอยู่ ใช่ไหมฮะ
เลยติดใจว่าเอ๊ะทำไมตำรวจไม่อยู่ช่วยก่อนนะครับทำไมเอารถไปเลยนะ
ป้าของน้องที่เสียชีวิตนะครับ ชื่อว่าป้าแจ๊คนะฮะป้าแจ๊คบอกว่า
รู้ข่าวเมื่อเช้านะครับว่าน้องเนี่ยก็คือน้องพลเนี่ยจมน้ำเสียชีวิต
ก็รีบขับรถมาจากศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับมาถึงนนทบุรีที่เกิดเหตุ
ก็เพื่อจะมาดูศพหลานนะฮะ ตอนนั้นก็ภาวนาตลอดทางนะครับว่า
ยังไงขอให้เจอน้องก็แล้วกันขอให้เจอหลานก็แล้วกัน
ตอนนั้นได้ข่าวว่าจมน้ำนะแต่ยังหาไม่เจอ
คือตอนที่ป้าเดินทางมาเนี่ยเป็นช่วงที่ทีมประดาน้ำกำลังงมหาร่างน้องพลอยู่
พ่อของน้องพลทำงานอยู่กับป้าก็มาด้วยกันนะครับ
ทำงานอยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
บอกว่ายังคาใจว่าทำไมตำ

ทำไมตำรวจไล่มาแล้วทำไมไม่ยืนดูเด็กก่อนเด็กโดดน้ำอะ
ตำรวจทำไมต้องหันหลังให้เด็กค่ะ

เขาติดใจตรงที่ว่าทำไมไม่ดูเด็กก่อน
ถ้าเด็กขึ้นฝั่งได้ไหม
แต่ไม่ไม่ได้เลย
บอกแฟนบอกว่าเขาฝันเห็นบ้านเก่าเห็นพ่อบอกว่าเรียกชื่อว่า
แจ๊คมาดูนี่เขาว่าอย่างนี้
ก็เลยแบบมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
เนี่ยวันที่สองที่สามมาเลยเนี่ย
ท่าน้ำมันเหมือนอะไรเหมือนกับที่เราฝันอะ
คือตรงท่าน้ำตรงที่น้องที่น้องจมน่ะ
มันเหมือนในฝันเลยเขาว่าอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ
วันนี้นะฮะตำรวจสพบางศรีเมืองนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ
ได้ ให้น้องสองคนนะครับที่มากับน้องพลที่เสียชีวิตเมื่อคืนนี้
แล้วก็แม่ของน้องพลด้วย มาให้ข้อมูลกับตำรวจที่โรงพักบางศรีเมือง
ตำรวจสพบางศรีเมืองเนี่ยนะฮะ อันนี้คือท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับจุดที่เขากระโดดน้ำและจมน้ำเสียชีวิต นะอยู่ในท้องที่สภ.ค่ะ บางศรีเมืองนะ
แต่ตำรวจสายตรวจที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเด็กเนี่ย นี่คือสภ.เมือง นนทบุรี
เขาคนละสพชุดที่ไล่ตามเนี่ยเป็นสายตรวจสพเมืองนนทบุรี
แต่เข้ามาถึงตรงนี้มันพื้นที่สพบางศรีเมืองแล้วนะครับ
คือทางสพบังศรีเมืองบอกว่า คดีนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ต้องไล่ตรวจสอบสอบถามรายละเอียดต่อไป
ตำรวจสองนายที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกลุ่มจักรยานยนต์ของเด็กสามคนนี้เดี๋ยวก็ต้องให้มาให้ข้อมูลกับสภ.บางศรีเมืองเหมือนกัน นะครับ ค่ะ
แต่คดีนี้นะครับ ถ้าดูณขณะนี้เนี่ย
ภูมิกับการสพบางศรีเมืองบอกว่า ก็เป็นลักษณะคือการกระโดดน้ำลงไปเอง
เขาทิ้งรถแล้วกระโดดลงไปเอง อ่าไม่ใช่ว่าเกิดการแบบโอ้โห ค่ะ
ไปปะทะเผชิญหน้าแล้วถูกตำรวจ จะกดดันหรือว่าจะยิงหรือจะอะไรแล้วต้องกระโดดน้ำหนีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ อ่าคือพอตำรวจมาถึงท่าน้ำเนี่ยเขาทิ้งรถแล้วกระโดดน้ำลงไปแล้ว นะ แต่เพื่อความรอบคอบของสำนวนคดีเนี่ยก็คง ต้องให้ตำรวจสองนายนะอ่าค่ะ เป็นการตัดสินใจของ เขา ค่ะ ฮะที่เป็นชุดที่ไล่ตามรถจักรยานยนต์คันนี้ก็ต้องมาให้ข้อมูลด้วย เนื่องจากเหตุการณ์นี้ยังไงมันก็มีคนตาย พอมีคนตายมันก็ต้องสรุปสำนวนให้สิ้นค่ะ อืม
เขาเสียชีวิตเพราะอะไรนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ